คือเรื่องของคดีความก็ว่ากันไปแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า
มีคนที่เขารักแล้วก็รอคุณทักษิณอยู่เยอะทีเดียวนะฮะ
เนี่ยนะครับดูบรรยากาศหน่อย
หน้าอาคารคลังสินค้าที่สี่ ป้ายมาติดรอไว้แล้ว ค่ะ
นี่นะฮะ ป้ายไวนิวนะฮะรูปคุณทักษิณนี่เห็นไหมครับ
ข้อความยินดีต้อนรับนายกของประชาชนโดยกลุ่มคนเสื้อแดงนี่นะครับ
คุณสมบัติทองย้อยอดีตหัวหน้ากลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ
นี่วันนี้เราไปคุยด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าตรงไหน
ที่จะกันไว้ให้สื่อมวลชนไว้ให้ ประชาชนมวลชนที่จะมารอต้อนรับนะ
ตรงไหนเข้าได้เข้าไม่ได้อย่างไรนี่คุณสมบัตินะฮะบอกว่า
คาดว่าน่าจะมีประชาชนเนี่ยมารอต้อนรับคุณทักษิณเนี่ย
เฉพาะวันนี้เดี๋ยวจะมาปักหลักรอเลยเนี่ยอย่างน้อยก็ร้อยสองร้อยคนนะฮะ
จากนั้นพรุ่งนี้คาดว่าจะมารวมกันเนี่ยมากเป็นพันคน
ทั้งรถตู้รถทัวร์นะรถส่วนบุคคลนะครับ
มาจากทั้งในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ
ซึ่งบริเวณปั๊มน้ำมันแถวแถวอาคารคลังสินค้าที่สี่เนี่ย
จุดนี้ นี่ฮะ ก็จะให้เป็นจุดที่มีการจอดรถนะมีการเตรียมน้ำดื่ม
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาต้อนรับคุณทักษิณนะครับ
ส่วนการโหวตนายกของรัฐสภาวันพรุ่งนี้
คือทางฝั่งของกลุ่มที่มารอคุณทักษิณเขาบอกว่าอันนั้นก็เป็นส่วนของของสภาเขานะฮะ
เป็นส่วนของพักการเมืองเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไร
ตรงนี้เข้ามาเพื่อรอต้อนรับคุณทักษิณ
แล้วซึ่งในส่วนของตรงนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยพรรคก็พรรคก็แค่รับทราบ
แต่ว่าพักไม่ได้ไม่ได้จะมาสนับสนุนอะไรเราไม่ได้ว่าอะไรนะ
แต่คือว่าเราทำกันเองด้วยใจรัก
ว่ารอท่านมาสิบเจ็ดปีแล้วเราก็มาทำกันเองด้วยใจรัก
เจอเจอหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเจอเนี่ยก็ดีใจที่ท่านจะได้กลับมาอันดับแรกเลย
แต่ถ้าถ้าท่านจะกลับมาแล้วท่านจะมาจะมาอยู่ในสถานะใดของ
ของพลเมืองที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราเรายังไม่รู้ได้
แต่อันดับแรกเราก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านแล้วก็ครอบครัวของท่าน
ที่อย่างน้อยก็ได้กลับมาแล้วก็ได้เป็นครอบครัวที่
ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนเหมือนคนทั่วไปในคนในประเทศไทยที่สมบูรณ์

คือมีทั้งพ่อแม่และลูกอยู่ด้วยกัน คุณเคสามถุยนะฮะอันนี้เป็นเป็นชื่อของเขานะฉายาเขานะ นี่นี่คุณเคสามถุยนะครับแฟนคลับตัวยงแฟน
ของพรรคเพื่อไทยคุณเคบอกวันนี้ก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอต้อนรับประชาชนที่จะมาจากทั่วประเทศเนี่ยคาดว่าจะมากัน ห้าพัน กว่าคนนะฮะมารอต้อนรับคุณทักษิณในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งคุณเคบอกในฐานะคนเสื้อแดงที่อยู่ในกรุงเทพก็เลยมาช่วยอำนวยความสะดวกเอาไว้ให้ เดี๋ยวจะอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงจุดนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้ไปเลย

คืออยู่รอจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
ถามว่าจะได้เจอท่านไหมคงได้เจอกันห่าง

รอคอยมาเกือบยี่สิบปีในฐานะคนเสื้อแดง
ซึ่งแกก็ออกไปด้วยวิธีที่พิเศษ

กับนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงเลือกตั้ง
ของพี่น้องประชาชน สิบเก้า ล้านเสียง

ตั้งหน่วยงานคอตสมาเอาผิดคุณทักษิณ
วันนี้ถึงเวลาที่คุณทักษิณจะต้องได้กลับบ้าน

แล้วก็ให้เขามาต่อสู้ในขบวนการยุติธรรม
ส่วนบรรดาคนเสื้อแดงจากต่างจังหวัดนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นครพนมนะครับเจติ้งนะฮะ
หรือว่านางสาสราลีคลีล้วนแก่นำคนเสื้อแดงที่นครพนมนี่เจ๊ติ้งนะครับ
วันนี้ได้จัดหารถตู้สองคันนะครับ
เพื่อจะพาคนเสื้อแดงมารอให้การต้อนรับคุณทักษิณที่ดอนเมืองนะครับ
จากนครพนมมาก็นั่งกันมาก็เจ็ดร้อยกว่ากิโล อ่า อืมค่ะ
ออกเดินทางช่วงเย็นวันนี้นะฮะคาดว่าพรุ่งนี้เช้าก็ถึงพอดี
เจ๊ติ้งบอกว่ายอมควักเงินส่วนตัวนะครับจ้างรถตู้นะฮะ
เพราะต้องการไปให้กำลังใจและต้อนรับคุณทักษิณ

สิบปี ดีใจมากค่ะที่ท่านได้กลับมาค่ะเพราะว่า
ของจังหวัดนครพนมนะคะเรารู้สึกว่าท่านเป็นบุคคลที่เอ่อ
เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่ายิ่งของประเทศไทยนะคะ
ถึงแม้ว่าใครจะด้อยค่าหรือว่าอย่างไร
แต่ในใจของพวกเราที่ เคยได้รับอนิสงฆ์จากนโยบายของภักดิ์ไทยรักไทย
เรายอมรับว่าชื่นชมมันสมองของท่านมากค่ะ

นายกในดวงใจของประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ส่วนทางคนเสื้อแดงจากราชบุรีนะฮะอันนี้ใกล้กรุงเทพหน่อยนะครับ
ทางป้านานะครับป้านานางวันธนาโอทองนะครับนี่ป้านานะครับ
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มคนเสื้อแดงบ้านโป่งบอกว่ามั่นใจว่าคุณทักษิณจะกลับแน่
แม้ก่อนหน้านี้เคยประกาศว่าจะกลับหลายรอบแต่ไม่ได้มาสักที
ส่วนตัวป้านายอมรับว่าการประกาศกลับไทยของคุณทักษิณในครั้งล่าสุดนี้
อาจมีผลต่อเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีที่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตของเพื่อไทย
จะเข้าสู่การโหวตวันพรุ่งนี้
ตอนที่ท่านจากไปเนี่ยคือทุกคนก็เข้าใจในความ ว่าว่าเขาถูกกระทำ นะ
เป็นสิ่งที่ไม่ชอบไม่ชอบด้วยหลายอย่าง
ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ป้านาก็อยากให้เขา กลับมาแสดงว่า
เราบริสุทธิ์จริง ทั้ง ทั้งสองท่านเลย
เพราะว่าคือเป็นโดนคดีที่คล้ายกัน
ซึ่งเป็นคดีที่พวกเราคนเสื้อแดง
คิดว่ามันไม่ชอบทำสำหรับนายกทักษิณและก็นายก
ทิ้งละ อืม